ส่วนชาวบ้านที่จังหวัดตรังค่ะ
ทนไม่ได้เลยเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
เขาเนี่ยไปทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ
ที่ชาวบ้านยึดเหนียวจิตใจก็คือ

หน้าแตกละเอียดเป็นแบบพังอะค่ะ

ที่ชาวบ้านเขาแบบศรัทธาเขาบูชากันมาเนี่ย
ชาวบ้านนับถือมาตั้งแต่ก่อนที่ชาวบ้านจะเกิดด้วยซ้ำ

เวลาใครผ่านไปผ่านมาแถวสารปู่เนี่ย

แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยมีผู้ชายคนนึงเนี่ยคุณผู้ชม
ซึ่งเขาก็ไม่ใช่ใครธรรมดานะ

คือเป็นคนในพื้นที่แล้วคือเป็นนักแข่งมอเตอร์ครอสคือ
มีความสามารถเป็นคนดังมีเป็นเจ้าของเพจด้วย

ทำลายแบบนี้ชาวบ้านรับไม่ได้จริง

สือที่ประดิษฐานอยู่ภายในสาราศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านใน
ในพื้นที่บ้านทุ่งแคสูงตำบลเขาวิเศษจังหวัดตรังถูกทุบแหลกเลยค่ะ
สะเทือนใจแล้วก็นำภาพไปโพสต์ประจานในโซเชียลมีเดีย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงไปตรวจสอบนะคะ
ก็เพราะว่าฐานที่นั่งถูกลื้อจนเสียนปู่ชีนั้นคว่ำหน้ากองกับพื้น
คือเมื่อกี้ล้มเลยนะฮะแล้วก็ส่วนที่รับความเสียหายก็บริเวณเสียนเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะและสภาพนี้นะคะคาดว่าจะใช้จอบทุบทำลายเพราะพังเสียหายเป็นอย่างมาก
ใบหน้าก็แทบจะไม่เหลือเขาโครงเดิมเลยโดยเฉพาะใบหน้าดวงตาจมูกก็กลายเป็นเศษปูนไปซะแล้ว
แล้วก็พบจอบนี้ด้วยนะ ใช่และใกล้กันนะคะพบรูปปั้นปู่เสือสภาพใบหูแหวง
ห่างออกไปประมาณสิบเมตรก็พบจอบอย่างที่บอกไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่วันอังคารที่ผ่านมา
โดยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบอกนะคะว่านายประสิทธิ์นะคะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าที่นี่เนี่ย
เป็นจุดที่มีคนมาขอโชคขอลาบขอพรกันตลอดบอกให้เดินทางปลอดภัยอยากได้อะไรก็มาขอที่นี่
ใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาบนศาลแห่งนี้ก็จะต้องมีการบีบแตรเพื่อขอทางเสมอ
เขานับถือกันมากว่าร้อยปีแล้วล่ะค่ะ ใช่นะฮะแล้วก็นายประวิทย์เนี่ยก็บอกว่า
ใครที่อยากจะสอบครูหรือว่าอยากจะเป็นข้าราชการอยากจะเป็นทหารนะฮะ
ก็จะมาขอพรขอให้ติดเป็นครูติดเป็นทหารนะครับแล้วก็เนี่ย
เขาบอกว่ามีคนนำหัวหมูมาแก้บนอยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่ผ่านไปผ่านมา
อย่างที่บอกไปนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านอยู่ที่นี่นับถือปู่ชีหรือว่าปู่เสือ
การทำลายปู่ชีเนี่ยถือว่าเป็นการทำลายจิตใจของคนในหมู่บ้านนะนะ ใช่ ซึ่ง ชาวบ้านในพื้นที่คนหนึ่งก็คือ
นายจรูนเส้งง่ายเนี่ยบอกว่าที่เลื่อมสายศรัทธาเนี่ยมีการเล่าสืบต่อกันมามีความเชื่อกันมาว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะ
ปู่ชีก็คือเป็นคนแก่ที่เห็นนี่แหละแต่เขาก็สามารถสลับร่างเป็นเสือได้
ชาวบ้านเขาก็เลยนับถือกันมายาวนานบอกเล่ากันมาแบบนี้ ก็เลยต้องมีการปั้นทั้งที่เป็นปูชี
แล้วก็ปั้นทั้งที่เป็นปู่เสือด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจติดตามรวบตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ก็คือชื่อว่านายบรรหารคนเที่ยงอายุสี่สิบเจ็ดปีเขาเป็นเจ้าของเพจบรรหารเขาวิเศษด้วย
ก็เป็นคนในพื้นที่จังหวัดตรังนั่นแหละค่ะแล้วก็ยังเคยเป็นอดีตนักแข่งรถมอเตอร์ครอส
ชื่อดังในท้องถิ่นก็ถือว่ามีความสามารถแหละแต่สุดท้ายเนี่ย
หลงผิดติดยาเสพติดคือติดงอมแงมเลยค่ะแต่ตัวเขาก็พยายามที่จะเลิกเหมือนกัน
หักดิบหลายครั้งแต่มันก็ไม่เป็นผลจนกระทั่งรอบนี้น่าจะเกิดอาการประสาทหลอนและคลุ้มคลั่ง